ทีนี้มาดูพฤติกรรมของคุณป้าท่านนี้
ชาวสมุทรประการเรียกว่าป้ามหาภัย

จับพฤติการของป้ามได้หมดเลย

เสื้อเนี่ยแขวนอยู่บนราวแล้วป้าก็ถอดแล้วใส่ถุง

ลองดูนะคะเนี่ยคุณป้าเสื้อลายท่านนี้แหละค่ะ

เข้าใจว่าเสื้อตรงนี้เขาจะแจกหรือเปล่า
หรือว่าหรือว่ายังไงนะคะ

เลือกเหมือนจะซื้อเลยนะใช่ค่ะ คนอยู่หน้าร้านนะ

คือเสื้อเขาแขวนไว้ขายนะคะ

เชิงสะพานสำโรงปากซอยวัดด่าน

ตีเนียนถอดเสื้อจากราวยัดใส่ถุง

ถ้าบอกว่าแหมเสื้อตัวเดียวเองตัวเดียวเอง

นั่นก็คือการขโมยนะคะ

กล้องวงจรปิดของร้านเนี่ยจับภาพได้หมดเลย

ลูกหลานเขาเห็นแล้วเนี่ยเขาจะอายไหม
เพราะฉะนั้นฝากเตือนภัยด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการ
ค่ะคุณป้าไม่มีคนละครึ่งเหรอคะ